หมอไก่จะพาไปขอพรขอโชคขอลาบที่วัดแห่งนี้ติดตามพร้อมกันในช่วงพิกัด เฮง พิกัดเฮง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งซึ่งวัดนี้มีความพิเศษกว่าวัดอื่นนะคะเพราะว่าเป็นวัดที่มีพระอุโบสถสองหลังค่ะคุณผู้ชม
และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญนะคะก็คือวัดนี้มีความผูกพันกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศรีหรือว่าหลวงพ่อพูนทรัพย์ค่ะ ที่นี่ก็คือวัดอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีค่ะ
พิกัดเฮงแรกของเราในวันนี้นะคะก็คือพระอุโบสถหลังเก่านี้เลยค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่วัดนี้ค่ะจะมีพระอุโบสถอยู่สองหลังด้วยกัน เอ๊ะ แต่ทำไมวัดนี้ถึงมีพระอุโบสถสองหลังนะคะ ต้องถามจากพระคุณเจ้าค่ะนมัสการค่ะ

บอกเลยค่ะว่ามีความสวยสดงดงามอย่างมากๆเลยนะคะเดี๋ยวต้องให้พระคุณเจ้านำพาเข้าไปค่ะ
ถ้าเราเดินไปข้างหลังเราจะเห็นฐานพระพุทธรูปเก่าอยู่ข้างหลัง
ส่วนองค์ใหญ่นี่หลวงพ่อพูนทรัพย์ท่านมาสร้างทีหลัง
อยากให้โบสถ์มีพระพุทธรูปที่ใหญ่ๆท่านก็สร้างไว้

เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องใช่ไหมคะ สององค์ใช่ครับ
ในโบสถ์แห่งนี้ค่ะมีการทำสังฆกรรมอะไรบ้างไหมคะ

ทางวัดก็ใช้เป็นที่ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
ก็กลายเป็นวิหารไปแล้วไม่ใช่โบสถ์ใช่ไหมคะ
แล้วภาพจิตกรรมฝาผนังในพระวิหารแห่งนี้ค่ะคือเป็นของเก่าเลยใช่ไหมคะ
ของเก่าครับแล้วก็ กรมศิลปากรเขาเพิ่งบูรณะไปบูรณะตามแบบเดิมเลยค่ะ ค่ะ
มีชาวบ้านนะคะเขาล่ำลือกันถึงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของพระประธานนะ
ที่เป็นพระประธานองค์เล็กของพระวิหารแห่งนี้ค่ะ
คือในสมัยก่อนนะคะเคยมีโจรค่ะมาตัดเศียรพระนะคะแต่เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นค่ะ
เพราะว่าโจรคนนั้นนะคะเดินวนไปวนมารอบๆวิหารแห่งนี้ออกไปไม่ได้เลยค่ะ
และสุดท้ายนะคะก็ต้องคืนเสียรพระนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นปฏิหารของพระพุทธรูปองค์นี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดอ่างศิลาค่ะ
บอกว่าเป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะคะแต่ว่าไม่ใหม่เลยค่ะ
เพราะว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นพระอุโบสถที่คล้ายกับวัดราชโอรสสมัยรัชกาลที่สาม
อุโบสถนี้จะไม่มีช่อฟ้าใบลากา
จะเป็นหน้าบันธรรมดาแล้วก็จะมีกระเบื้องเคลือบติด
เป็นศิลปะสมัยรัชกาลที่สาม
โอ้แล้วพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้

มีพระประธานแล้วก็มีตู้พระไตรปิฎกอักษรสยาม
ฉบับแรกที่รห้าท่านทำแล้วก็แจกตามวัด
ภาพจิตกรรมฝาผนังเนี่ยค่ะก็มีความสวยงามมากเลย
อันนี้นี่คือเป็นของเก่าเลยใช่ไหมคะของเก่าครับ

คนวาดก็คือนายเอี่ยมนางแดง

ชื่อหลวงปู่แตงท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่อี
มีหน้าล่ะในมือของท่านนี่ก็คือเหมือนกับคล้ายๆกับถือมีด

เราต้องเดินมาที่ด้านหลังพระอุโบสถค่ะ

ซึ่งหลวงปู่หินค่ะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ
คู่บ้านคู่เมืองอ่างศิลามานานนะคะ
มีชาวบ้านโบราณท่านเล่าว่าลอยน้ำมา
แล้วคนอ่างก็เป็นคนอันเชิญขึ้นมาไว้ที่วัดอ่าง

ใครที่มีโอกาสมาที่วัดอ่างศิลาแห่งนี้นะคะ
อย่าลืมค่ะมาขอพรมาขอโชคขอลาบกับหลวงปู่หินนะคะ
รับรองว่าได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ
อีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะถ้ามาที่วัดอ่างศิลาแห่งนี้ค่ะ
ห้ามพลาดเลยนะคะกับการมากราบขอพรหลวงปู่ศรีค่ะ
ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศค่ะ

วิสุทธิสมาจารย์ศรีพรหมโชติ

ท่านเกิดเมื่อปีพศสอง
แล้วก็มรณภาพปี
อายุท่าน เก้าสิบเจ็ด พรรษา เจ็ดสิบ
วัตถุมงคลของท่านที่ดังนะครับ
ปิดตากระบองไขว้เหรียญดาว เพชรชลี
นักกล้ามก็จะมีสุรพลวารุณี
พุทธคุณเนี่ยประมาณว่าแค้วคาดปลอดภัยใช่ไหมคะ
แล้วคนส่วนใหญ่ที่มาขอพรกับองค์หลวงปู่ศรี

ต้องมีจำเพาะเจาะจงไหมคะว่าต้องเป็นอะไร?

คนเขาก็แกะมาเป็นภูมาถวายท่านอะไรอย่างนี้
ทราบมาว่าหลวงปู่ศรีเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อภูนทรัพย์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นอาจารย์ที่คอยสอนหลวงพ่อพูนทรัพย์มาครับ
แล้วพอท่านเสียมรณภาพหลวงพ่อพูนทรัพย์เขาก็เป็นเจ้าวาดต่อ
สถานที่นี้นะครับเป็นมณฑปรอยพระพุทธบาทจำลอง
เป็นของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยเริ่มสร้างโบสถ์มา

เวลามีงานประจำปีหรือคนอยากไหว้อะไรอย่างเงี้ย

และพิกัดเฮงจุดสุดท้ายนะคะก็คือนี่เลยค่ะองค์พระราหูนะคะ
ซึ่งองค์พระราหูค่ะผู้สร้างนะคะก็คือหลวงพ่อภูนทรัพย์ค่ะ

ขอโชคลาภบางคนลาหูเข้าลาหูออก
เขาก็มาไหว้กันมาสะดอกเคาะมาอะไรกัน
ขอโชคลาภขอการงานขออะไรอย่างนี้ครับ
ก็ควรที่จะหาโอกาสมาไหว้พระราหูสักครั้งหนึ่ง
เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง ครับ
พิกัดเฮงวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่า
ได้รับความเห็งความปังอย่างเต็มที่เลยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ค่ะเราได้มาเที่ยวชมวัดเก่าแก่นะคะ
แล้วก็ได้มากราบไหว้ขอพรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ
เรียกว่าวันนี้ได้รับความเฮงอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ส่วนครั้งหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

โอ้ขอบคุณหมอไก่มากเลยนะคะ